ต้องติดตามอาการของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรศอย่างใกล้ชิดนะฮะ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้าและตอนนี้อาการหนักเพราะว่าเชื้อลงปอดนะครับ
และคุณอาก็มีอายุเยอะแล้วหลายคนถามว่าคุณอาแสงสุรีเป็นใคร
ถ้าพูดถึงเพลงดังของคุณอา คุณผู้ชมคงเคยได้ยินเพลงหิ้วกระเป๋า
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าลาแล้วนะบ้านเก่าเนี่ยนะ
แต่ว่าผมร้องไม่เพราะเท่ากับคุณอาร้องเอง
ให้ไปฟังเสียงของคุณอากันก่อนเดี๋ยวเล่าอาการโควิดของคุณอาให้ฟังด้วยนะครับ
ศลไม่พอขอไปตายดาบหน้า ตายทิ้งอย่างนกกา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ อีกสามวัน
โอ้โหนี่แหละฮะเพลงหนึ่งที่ดังมากนะฮะก็คือฮิ้วกระเป๋านะครับ
แต่ว่าถามว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้รู้จักแล้วนะ
แต่จริงแล้วเป็นเพลงลูกทุ่งอมตะจริง มีการ ใช่ค่ะ

ผลงานของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรธนะครับ
เป็นนักร้องลูกทุ่งยุคเดียวกับเสรีรุ่งสว่าง

ปัจจุบันคุณอาแสงสุรีอายุหกสิบแปดปีแล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าของเพลงฮิตมากมายนะครับ

หรือว่าเพลงแห่ขันหมากหรือว่ารักสาวเสื้อลายเนี่ยนะฮะ
โดยคุณอากลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง
หลังจากที่เมื่อสองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะ
คุณท็อปคุณไทยไปช่วยเหลือ

จากทั้งเรื่องของสุขภาพและฐานะครอบครัว
จำได้ไหมครับเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ได้เข้าไปดูชีวิตของคุณอาแสงสุรี

ว่าคุณอาน่ะขายทุเรียนสู้โควิดใช่ไหม

ก็ยังให้คุณอาแสงสุรีร้องเพลงให้ฟังอยู่
แม้ว่าสุขภาพท่านจะได้รับผลกระทบนะฮะ
ในเรื่องของการที่ต้องผ่าตัดดวงตานะครับ

ครอบครัวเนี่ยคือแบบเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะครับ

ทำให้คุณอาได้รับเงินบริจาคในการผ่าตัดดวงตา
มีบ้านหลังใหม่เล็กแล้วก็มีชีวิตใหม่นะครับ
นี่คุณอาแสงสุรีก็สู้ชีวิตขายทุเรียนอย่างที่คุณอริยาบอก
นี่ฮะคุณแจ๊กกะรีนของเราไปทำนะฮะ

คือคุณอาบอกว่าไม่นิ่งนอนใจแหละ

ใช่แล้วเหมือนกับว่าพอแบบได้รับการช่วยเหลือ
คือชีวิตก็ดีขึ้นเป็นการชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วย

ใช่นะครับแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
ทีมข่าวของเราได้รับแจ้งจากภรรยาของคุณอาแสงสุรี
ว่าคุณอาป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตอนนี้อาการหนักนะครับ
โดยบอกว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
คุณอาออกไปตากฝนเก็บผักหน้าบ้าน
แล้วก็เริ่มมีอาการไม่สบายไข้ขึ้นหนาวสั่น
ครอบครัวก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลพริ้นสุวรรณภูมิ
คุณหมอบอกว่าเป็นความดันต่ำน้ำตาลในร่างกายตกมาก
แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แต่ทีนี้ต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
และนี่ฮะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
คุณอาถูกย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เป็นการรักษาตามสิทธิ์ประกันสังคม

กระทั่งวันจันทร์ที่สามสิบสิงหาคมเมื่อวานนี้นะครับ
คือคุณหมอบอกว่าอาการคนไข้หนักมาก

ทีนี้ครอบครัวก็เลยโทรตามคุณไทยให้มาเยี่ยม

หลังจากที่คุณหมอให้ยาไป
ปรากฏว่าคุณอาแสงสุรีกลับมามีสติอีกครั้งคุณ
แต่ทีนี้เมื่อวานเนี่ย
และตอนนี้อาการหนักคือเชื้อลงปอด
ประกอบกับมีโรคประจำตัวของผู้สูงอายุเบาหวานความดัน

แต่ทีนี้คนที่เข้าไปเยี่ยมคุณ
คุณไทยเองภรรยาของคุณอาเอง
แล้วก็ทีมของพี่ไทยที่เข้าไปเนี่ย

เพราะว่าตอนแรกที่ไปเยี่ยมคือตอนนั้นผลโควิดยังไม่ออก
ตอนที่ตรวจโรงพยาบาลแรกผลออกมาก็ไม่พบเชื้อ
นี่คือผลเพิ่งออกล่าสุดช่วงเย็นตอนห้าโมงเนาะผลรอบสอง

แล้วก็ที่ผ่านมาใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ตอนนี้ครอบครัวและคุณไทยได้ปรึกษากับคุณหมอไว้ว่า
หากมีอะไรเกิดขึ้นจะไม่ยื้อชีวิตคุณอาแล้วนะครับ

หากปั๊มหัวใจอีกครั้งกระดูกอาจจะแตกได้
ไม่อยากให้คุณอาทรมานนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้คนในครอบครัวแล้วก็อย่างคุณไทยเอง
ไปเยี่ยมบอกว่าทำใจไว้แล้วนะครับ
ค่ะ เอก
ทำใจกันไหมคะเนี่ยญาติพี่น้อง
ทำใจฮะทำใจแล้วเพราะว่าหมอเขาก็ถามพี่นะ
หมอเขาก็ถามภรรยาคุณแอนว่า
ถ้าเกิดว่ามันมีมันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา

หัวใจอาจจะหยุดเต้นหรือว่าอ่อนแรงลง
ใช้เครื่องไฟฟ้ากระตุกหัวใจไหม

เราก็บอกว่าพี่เป็นคนตัดสินใจแทนภรรยา

อยากให้คุณอาเข้าไปแบบโดยที่ไม่ต้องทรมาน

นี่แหละครับก็เป็นความเห็นของครอบครัวนะ
ที่ไม่อยากให้คุณอาทุกข์ทรมานนะครับ
ก็ตอนนี้คุณอาก็ค่อนข้างจะป่วยหนักอยู่นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญครอบครัวก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้ว
แต่เราก็อยากให้คุณอามีอาการดีขึ้นนะ
ก็ยังส่งกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณอานะคะ